ไปดูปฏิบัติการหน่อยฮะบุกทลายเล้าเถื่อนฮะ
อับยาแฝงค้ากามเปิดยันหว่างนะคุณ
เจ้าหน้าที่ต้องไปบุกทลายกันหน่อยฮะ
ร้านดังกลางเมืองแม่สายครับ
เป็นปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่
ชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครอง
แล้วก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องบุกสถานบันเทิง

เป็นเล้าฮะสองแห่งในพื้นที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายครับ
เพราะว่ามีการแจ้งจากทางองค์กรต่อต้านการค้ามนุษย์ระหว่างประเทศ
ว่าทั้งสองร้านสองเล้านี้
มีการแฝงค้าบริการทางเพศจากพนักงานในร้าน
ซึ่งมีเยาวชนอายุไม่ถึงสิบแปดปีด้วยนะฮะ

ทั้งยังมีการใช้ยาเสพติดในร้านนะครับ
อับยากันเต็มที่นะฮะแฝงค้ากามกันแบบนี้

ร้านทั้งสองยังเปิดเกินเวลาตามกฎหมายกำหนด

โมงเช้าไร้ใบอนุญาตนะฮะ ค่ะ

พบว่ามีการจ้างเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปี

ลักษณะที่อาจจะเป็นการแสวงหาประโยชน์ทางเพศ
ในรูปแบบอื่นจากเด็กด้วยนะครับ
นอกจากให้บริการดูแลริ้งเหล้าแล้ว

พบร่องรอยการเสพยาเสพติดภายในร้านเลยนะฮะ
ได้ทำการตรวจปัสสาวะของนักเที่ยวและพนักงานร้าน
พบสารเสพติดทั้งหมดเก้าคน

แล้วคุณคิดดูพนักงานก็เสพฮะ

นักท่องเที่ยวอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปี

พบพนักงานหญิงของทางร้าน
ที่มีอายุต่ำกว่าสิบแปดปี

อายุน้อยสุดคือ สิบห้า นะครับ
เบื้องต้นได้ตั้งข้อหาผู้จัดการร้านหกข้อ

รวมไปถึงการใช้แรงงานเถื่อนด้วยนะครับ

แสดงตัวว่าเป็นเจ้าของร้านทั้งสองร้าน

ก็เลยควบคุมตัวดำเนินการสอบปากคำ
ตามกฎหมายต่อไปนะครับ